ทีมชาติไทยรับแข่งกับทีมชาติชั้นนำระดับเอเชีย

พิเศษซื้อบัตรเหมาสองวันรับส่วนลดทันทีห้าสิบบาท
เชียร์ทีมชาติไทย เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง